ไหน

หนุ่มนักร้องเสียงดีของพี่กาว
ที่จะนำมาเสนอเนี่ยที่พูดมาขนาดนี้คือใคร
พูดเลยว่าวันนี้มานำเสนอคุณน้องแต่

ถ้าพี่กาวจะพูดให้น้องอิจฉาขนาดเนี้ย

น้องขอพูดได้คำเดียวเลยว่า

ทำให้ดูนะคะ กราบเหรอกราบเพิ่มกราบกราบกราบ อาจเป็นเพราะ
พรหมลิขิตรักมันเลยติดออกฤทธิ์ภายในใจเรา
กวันฉันไม่เคยพบเจอ
ใคร แล้วใจสั่น แบบนี้
เลยอาจเป็นเพราะโช
คชะตาฟ้าช่วยดลใจ
ให้เรารู้สึกเหมือนคุณ
เคยทั้งที่ไม่เคยพบ
ก่อนสักนิดเลย แบบนี้คง
ต้องรัก ใช่หรือเปล่า สวัสดีค่ะ สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ค่ะ ต้องขุดต้องแคะต้องแกะต้องเกาเรื่องความ รักนิด นึง คุยอะไรครับพี่ คุย คุย เสื้อเขาจะเป็นรอยไหมถ้าเราต้องเกาเนี่ย น่าจะเป็นรอย เรื่องความรักนิดนึงความรักใน ปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง ครับ โอ้

ประมาณสิบ สิบปีแล้วค่อยแต่งงานตอนนี้ก็

ก็นานแล้วเนาะ เส้นทางความ ครับ

นาน แล้วก็มี มีปัญหาอะไรกันไหมคะ ใจเดียวเลย จริงๆไม่ ไม่ค่อยทะ ไม่ค่อย

มีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันนะ จริงๆเรามีเรามีวิธี

กัน มีแบบชอบคล้ายๆ

ติเลยผู้หญิงผู้ชาย แสดงว่าคุณโย่งก็ออกแนวโรแมนติก

ไม่ใช่ เขาตัดผมให้ตลอดเลยทำไมอะ คือก่อนนู้นอะไรเงี้ยครับ

ผมเอาออกนิดนึง นิดนึงคือ

คนที่แบบจะรู้ว่า คนข้าง ทรง

น่ารักอะชอบ แล้วเคยตัดผมให้คุณก้อยเขาไหม

ครับผม อืมไม่ได้ประดิษฐ์ทรงใหม่ ไม่

กาแล้วแล้วจอนนี่คุณก้อย

ก้าวเบื้องก้าว
ดู ดูดีฉลาดหลังๆวันนี้แหว่งแหว่งแหว่งเหมือนหนูแท้เบาๆ

เปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุคอ่าขอขอดูหน่อยถ้า

ก ในโลกเลยครับ ในโล

ก้อยตัดให้จะเลือกทรงไหน ไม่อยู่บนโลกแล้ว ต้องก้อยไม่ต้องตัดแล้วมั้ง
เอานิ้วเนี่ยไปแหย่ปลั๊กไฟปุ๊บก็ได้แล้วเนี่ย ไม่ต้องเลย อันนี้ก็ไม่
ต้องสระผมเลยตลอดชีวิต ครับ

ปั่นเกลียว ปั่นเกลียว ไม่ง่ายนะ

ไว้บ้าง อันนี้เคยไว้บ้าง

ครับ อันนี้ก็ อันนี้ดีกว่าอันนี้ดี อ่าแล้วหน้ามา เตอร์ อันนี้ก็น่ารักนะ
เอออันนั้นดีทำผมง่ายด้วย ใช่

แรก เฮ้ยทำไมผมมาแล้วน่ารัก
นะ คนไม่ผมม้าส่วนใหญ่น่ารัก

เพราะว่าไอทันคนนี้เนี่ย
เรานะกลับไปอ่านหนังสือของเขาอ่านแล้วอ่านอีกอันนี้พูดจริงไม่ได้พูดเล่นเลยอะ
ดูอยู่หรือเปล่าให้เราอ่านหนังสือเธอจนจบเลยอะ

อ่านแล้วหลับรู้เลย

ผู้ชายในฝันสุดแซ่บเป็นเสียงจริง ตัวจริง
เตรียมจิกหมอนให้ความหล่อ
เราเป็นนักร้องอะเล่นดนตรีก็เป็น
เราก็ต้องใช้เพลงจีบสาวบ้างสิมีไหม

ถ้าสมมุติตอนนี้จะจีบเราสองคน

อยากได้ต้องได้ อะเอากลับไปได้ละอ๋อไม่ใช่

คิดซิว่าจะจีบแบบเพลงอะไรดี
เฮ้ยยันอยว่า
เฮ้ยทั้งหมดครับ

เพลงนี้ชอบเลยว่า ผู้หญิงสวย

ชูดูแบบโอ๊ยตายอะ
ดีกว่า
โหหันซ้ายชาคิดหันขวาเคน

แบบน่ารักหล่อและยังเสียงดีอีกต่างหาก
ใช่ตอนที่เขาร้องเพลงนะโอ้โหขนลุกเลยน่ารักมาก

คุณผู้ชมวันนี้นี่จัดเต็มอิ่มมากเลย

เราดึงคนเด็ดตลอดทั้งปีมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยนะคะ

ช่วงหน้าค่ะเป็นนักร้องเสียงเพราะเหมือนเดิม
เพิ่มเติมคือรอยยิ้มและเสียงหัวเราะค่ะ
อยากรู้ว่าจะหัวเราะขนาดไหนและเป็นใคร